ธีรทรบุญมาทันกวินธรรมสัจจานันท์

ปกเกล้าอนันต์ ชาลิวชะปุย ธีรศิลป์แดงดา และเกลิกฤทธิ์ทวีการ
ที่เวลานี้กำลังทำกิจกรรมโครงการ เก้า คนละเก้า
ซึ่งเป็นกิจกรรมวิ่งมาราทอนระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร
จากกรุงเทพไปยังอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีริขันธ์
โดยแบ่งเป็นวันละ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ
จัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม และจะไปสิ้นสุดวันที่ สิบ ธันวาคมนี้
สำหรับกิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นเพื่อระดมทุนทรัพย์
ในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ยังขาดแคลนให้แก่โรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วมากกว่า สามสิบ ล้านบาทครับ
จากนั้นเวลา สิบหก นาฬิกานะครับทีมชาติไทยจะลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ
ค่ำวันนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาเวียดนามเจอกับอินโดนีเซีย
นัดแรกอินโดนีเซียเปิดบ้านชนะมา สองต่อหนึ่ง นะครับ
ขณะที่วันพรุ่งนี้นะครับไทยจะเปิดบ้านเจอกับเมียนมาเวลา สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งนัดแรกไทยบุกไปชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ